ไม่คิดเลยว่าก่อนจะฆ่าหรือไม่คิดเลยว่า
อะไรจะเกิดทีหลังถ้าเกิดจับได้
ไม่กลัวญาติเขาอะไรเหรอทำไมไม่คิดล่ะ

เปลืองข้าวเปลืองข้าวหลวง
ทำคิดตั้งแต่วันแรกที่
ที่มันฆ่าพี่ไฟล์นะถ้าจับได้
ประหารอย่างเดียวตั้งแต่วันแรกที่มันฆ่าพี่ไฟล์
ถ้าจับได้วันไหนก็ขอให้ประหาร

ใช่ใช่เปลืองข้าวหลวงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะวันนี้
คนจำนวนมากไปตามติดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วก็อย่างที่ข่าวออกมาคือว่าสมคิดพุ่มพวงเนี่ยใช้สิทธิ
ซึ่งเขามีสิทธิ์นะคะที่จะปฏิเสธการไปทำแผนได้
แต่ว่าเขาใช้สิทธิ์ในการที่จะไม่ไปทำแผน
ในจุดเกิดเหตุก็คือบ้านของผู้ตายนะคะ
แต่ว่าจุดอื่นเนี่ยก็ตลอดทั้งวันก็ไปทำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เสร็จสักประมาณสักชั่วโมงที่ผ่านมาได้นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางกลับไปในพื้นที่ของ

แต่ละจุดแต่ละจุดก็ไล่เรียงไปตามที่เราได้เห็นไป
ในการรายงานข่าวตลอดทั้งวันนะคะ
แล้วก็การฝากขังก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ทีนี้ในส่วนของรายการค่ะเดี๋ยวอีกสัก
ให้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีประมาณนี้นะคะ

ซึ่งเกาะติดอยู่ตลอดทั้งวันคุณภูริพัฒน์นะคะ

ประเด็นมันงวดมาจนถึงประเด็นนี้แหละค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วสมคิดพุ่มพวงก่อเหตุ
เหมือนกับสิบกว่าปีก่อนเลยนะคะ

เพราะว่าการที่ติดคุกอยู่ สิบสี่ ปีแล้วออกมาก่อเหตุ
เหมือนเป็นเหตุที่หกซึ่งไม่ได้ทิ้งเวลากันนานเลย
คือแทบจะบอกได้ว่าเรียงต่อกันได้เลยวิธีการ

ทำให้คนทวงถามว่าตกลงสมคิดพุ่มพวง
ควรจะได้รับโทษแบบไหน
แต่ถ้าดูจากข้อกล่าวหาที่
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานักนะคะ
หนักที่สุดก็คือฆ่าโดยไตรตรอง
โทษได้ระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าถึงประหารชีวิต
แต่แน่นอนค่ะที่ฉันเข้าใจว่าความหมายของสังคม
คือทวงถามว่าตกลงรอบนี้เนี่ย
สมคิดพุ่มพวงจะถูกพิจารณา
แล้วมีการลดโทษเพราะรับสารภาพไหม
จะมีการลดโทษลงมาแค่จำคุกตลอดชีวิตไหม
จะลดลงมาคือเนื่องจากว่าสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นตัวเลขที่คนถามนะคะว่า
ศพสิบสี่ปี มันเป็นไปได้เหรอนะคะวันนี้สองท่าน

ท่านแรกค่ะ เป็นอาจารย์กฎหมายนะคะมานั่งในรายการในฐานะอาจารย์กฎหมายนะคะ
แต่ว่าตำแหน่งท่านคืออธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมยังไม่ค่อยคุ้นกับตำแหน่งใหม่นะคะ
และอีกหนึ่งท่านค่ะก็จะอธิบายได้ว่าตำรวจทำงานกันอย่างไร
โดยเฉพาะหลังจากนี้ด้วยนะคะสารวัตรกองกำกับการสาม
กองบังคับการปราบปรามนะคะพันตำรวจโทนพรัตน์คำมากสวัสดีค่ะ

แน่นอนนะคะคือถ้าเราจะคุยกันต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งต้องต้องตีคู่กันไป
ระหว่างข้อเท็จจริงสิ่งที่เกิดขึ้นตามกระบวนการ
กับความรู้สึกและอารมณ์ร่วมของสังคม
งั้นถามตำรวจก่อนได้ไหมได้เลยถามตำรวจก่อนนะคะ
คือ ไม่รู้เรียกว่าง่ายหรือยากถ้ามีอารมณ์ร่วมของสังคมเยอะคะ
ถ้าเป็นตำรวจก็ต้องนิ่งเขาไว้ครับคือไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ใช้ใช้หลักของเหตุและผลเท่านั้นครับครับวัตถุพยานเท่านั้นหลักฐานเท่านั้นครับ
แต่ทีนี้ตำรวจตำรวจมีคำอธิบายไหมคะอย่างสมมุติอย่างสมมุติข้อกล่าวหาแบบนี้
คือฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยค่ะคือมันหนักมากเพราะว่าเราเจอเราเจอหลายคดีที่เป็นข่าว
แล้วก็มีคนมักจะพูดว่าแบบนี้ควรจะฆ่าโดยไตรตรอง
บางข่าวก็อุ๊ยอันนี้ทำไมไม่ลงฆ่าโดยไตรตรองคำถามคือสมคิดพุ่มพวงเนี่ยที่ลงฆ่าโดยไตรตรองเนี่ย
มันถูกพิสูจน์ยังไงถึงตั้งข้อหานี้คะ
ต้องเข้าใจว่าโดยพฤติการนะครับพฤติการในในทางการ
ทางกระบวนการของกฎหมายในในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกระบบกล่าวหาก่อน นะครับ ค่ะ
คือการกล่าวหาเนี่ยต้องมาจากการที่ตำรวจเนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะออกหมายจับและกล่าวหาสมคิดได้เนี่ย
ตำรวจก็ต้องพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีนี้
พฤติการในคดีนี้มีอะไรบ้างนะครับนายสมคิดทำอะไรบ้างก่อน
หนึ่งในสมคิดอาจจะมีการวางแผนไหมเตรียมการไว้ไหมนะครับ
เหตุใดจึงเรียกว่าเตรียมการ เขาทำอะไรไว้นะครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับก็ไม่สามารถกล่าวได้
สารวัตรดิฉันจะถามทุกอย่างที่อยากจะทราบสารวัตรตอบแค่ไหนแค่นั้น

ทีนี้ในส่วนของการวางแผนเตรียมการ
คือเอางี้ถ้าเราดูจากข่าวเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด
ขณะที่ว่าเอ๊ะไปเตรียมตอนไหนเอ๊ะหรือการทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้

คือ มันมีมากกว่าในข่าวใช่ไหมคะ คือ

แล้วเรื่องเรื่องของการอะไรอะใช้ฟูกเอาฟูกทับเอาผ้าคลุมรัดข้อมือรัดข้อ
คืออะไรแบบนี้มันตรงไหนมันมีน้ำหนักมากสุดที่
ที่คนหนึ่งที่ก่อเหตุแล้วจะบอกว่าไต่ตรองอะคะ

การที่เอาฟูกคุมเอาผ้าคลุมนะครับรัดมือรัดเท้า
อันนี้จะเป็นในส่วนเรื่องการอำพลางศพปิดบังศพ

ใช่ครับ ครับแต่ว่าไอการเตรียมเตรียมตะเตรียมไว้ก่อนนี่คือ ค่ะ
เตรียมไว้แล้วว่าจะทำจะลงมือก่อเหตุ
นะครับถ้ามองแล้วแทนที่ว่าตัวเขาเองจะเอารถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
ใช่ไหมครับซึ่งจริงเขาควรจะเอากลับมาที่บ้านใช่ไหม
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายแต่เขากลับไม่นำกลับมานะครับ
อันนี้คือถ้าถ้าเราถ้าเรามองไปในประเด็นนี้นะฮะแต่ถ้าว่า
ถ้าว่าเขามีเหตุจำเป็นในการที่จะเอาจักรยานยนต์คันนี้ไปจอดไว้ที่ตรงนี้
ก็ต้องดูว่ามีเหตุผลอะไรมาหักล้างออกไป ซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
เราไม่สามารถไปชี้ลงไปได้ว่าอันนี้จะเป็นหรือไม่เป็นครับเป็นหน้าที่การรวบรวมขึ้นไปแล้วก็เสนอค่ะ
เสนอต่อสารครับให้สารท่านเป็นคนผู้พิจารณาครับเป้าหมายคือไม่ใช่ตั้งข้อกล่าวหาเพื่อ
เพื่อใช้ข้อเก่าหาที่แรงที่สุดให้โทษถึงประหารชีวิตตาม ตามความรู้สึกของสังคมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นจะเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานฐานเพื่อให้มา
ซึ่งให้มันดูแล้วมันถูกต้องกับพฤติการที่มันเกิดขึ้นนะ อืมแต่ทีนี้ค่ะถ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถามอาจารย์ปรเมฆก่อนเพราะว่าเรียนต้องได้ข้อกฎหมายก่อนนะ
เพราะเดี๋ยวจะถามข้อที่จริงว่าเมื่อวานนี้เราก็คุยกันแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าใน

วิธีการกดน้ำบีบคอรัดคอกดน้ำบีบคอ

เพราะโมโหมีขอค่าตัวเพิ่มใดก็แล้วแต่นะคะที่ผ่านมา
รอบนี้ก็คล้ายกันนะคะ

แล้วก็บอกโมโหมีทำร้ายเขาก่อน

อาจารย์ว่ายังไงก็เข้าฆ่าโดยไตรตรองไหมคะ?

เขาเตรียมที่จะทำอาชญากรรม
การเตรียมในการเตรียมอาวุธเตรียมเครื่องมือ
หรือแม้แต่กระทั่งการเตรียมเพื่อการอำพลางศพ
เตรียมอำพรางศพเกี่ยวด้วยเหรออาจารย์คะ ก็ฆ่าเสร็จก็อำพรางนั่นคือการเตรียมเหมือนกันไง ใช่คือเตรียมหมายว่าเตรียมก่ออาชญากรรมต้องเตรียม อ๋อส่วนหนึ่งของเตรียม

อาวุธเตรียมเชือกเตรียมมาเตรียมถุงมือเตรียมและแม้

จะปกปิดอำพางศพ เราเคยเจอคดีแบบนี้ที่นนที่หนองแขม
ใช่ไหมที่หลอกผู้หญิงคนหนึ่งแล้วพาไปที่กาญจนบุรีแล้วเอาปูนเทปิดทับด้วย
นั่นเขาเตรียมฆ่าอยู่แล้วเขาเตรียมปูนไว้เรียบร้อยแล้ว
ข้ามอะไรก็เทเลยนั่นก็คือเตรียมไง
คือต่อให้สิ่งที่เตรียมไปใช้เพื่ออำพลางศพก็ตาม
แต่ว่านั่นมองให้เห็นว่าเตรียมคือเตรียมจะก่อเหตุ
คือเป็นข้อเท็จจริงที่อธิบายการเตรียมที่จะก่อเหตุนะครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องเตรียมอาวุธอย่างเดียว
นี่นี่คือที่สารวัตรอธิบายก็ตรงกัน
ทีนี้ปัญหาว่าเราจะสอบสวนหาพยานหลักฐานตรงนั้นได้มากน้อยเพียงใด
ยังเอาเทปมาเนี่ยเอามาทำอะไร
อาจจะเอามาเพื่อมัดไม่ให้ไม่ให้เขาต่อสู้อันที่หนึ่ง
หรืออาจจะเอามามัดเพื่อไม่ให้ศพมันเด้งขึ้น

ตรงนี้ที่ท่านสารวัตรพยายามอธิบาย
หาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่าเขาตั้งใจแบบนี้
อาจารย์แต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่ใช่ถ้าฆ่าเสร็จแล้วก็
อันนี้ไม่ใช่ตระเตรียมแต่จะตระเตรียมหรือไม่ตระเตรียมเนี่ย ไม่ค่อยซีเรียสหรอก
เพราะโทษประหารชีวิตมันสองแปดแปดเนี่ยนะมันมีจำคุกยี่สิบปีจำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิต
ซึ่งศาลจะดูตามพฤติกรรมของการกระทำส่วนไตร่ตรองเนี่ยมันเป็นสองแปดเก้ามาตราสองแปดเก้า
มันมีโทษขั้นเดียวคือประหารชีวิตแต่ทุกครั้ง
สี่ครั้งห้าครั้งลงประหารชีวิตมาแล้วแล้วเป็นไง จะไปสนใจทำไมกับเรื่องประหารชีวิต ถูกไหมประหารมาสี่ครั้งแล้วยังเดินลอยนวลออกมาสิบสี่ สิบสี่ปี จะถามเหมือนกันค่ะอาจารย์เพราะอันนี้คุยกันมาหลายวันแล้วที่บอกว่าการรับสารภาพของเขา
เป็นเหตุเป็นเหตุไหมที่ทำให้เขาไม่ต้องไม่ต้องต้องโทษเหมือนกับให้ความร่วมมือตั้งแต่แรก
ไม่จำเป็น คืออย่างนี้เคยทำคดีนะ
ตัวเองไม่ได้ทำเองแต่เพื่อนอายการเขาทำ

แล้วผู้ร้ายเนี่ยไปฉุดเข้าไปตอนเย็นกระทืบเขา
คอเนี่ยจมไปในดินแล้วตาย

วันรุ่งขึ้นตำรวจเขามีความสามารถแล้ว
เขาตามมาจับได้ที่ที่เอกมัย พร้อมสร้อยคอและเนื้อตัวร่างกายเนี่ย
มีบาดแผลเขารับสารภาพ
ศาลก็บอกว่าไม่มีประโยชน์นี่คือการจำนวนต่อหลักฐาน
การรับสารภาพที่รู้สำนึกคืออะไร
พ่อยิงลูกเสร็จนั่งมอบตัวอันนั้นคือจำคือนั่นคือสำนึก

มองพฤติกรรมที่ท่านอาสาวัตรอธิบายเนี่ย
ท่านพยายามอธิบายถึงพฤติกรรมมันต้องมีมันต้องสอบ
แต่นี่พอเอาให้ชัดว่ายิงเสร็จแล้วสำนึกผิดไม่ไปไหนนั่งรอ

ไอ้อย่างนี้ ไม่ใช่จำนวน สำนึกผิดแล้ว
กลัวบาปแล้วใช่ไหมแต่ลายนี้มีไหมลายนี้อยู่ก็ถูกจับลงมา
แล้วก็แล้วก็รับสารภาพแต่รับสารภาพก็ยิ้มพฤติการรับสารภาพแล้วยิ้ม
มันไม่ใช่จำนวนแล้วจำนวนเนี่ยมันต้องมีหลักฐานอื่นอันนี้ไม่มีอะไรเลย

มันถ้าถามว่ารับสารภาพมีผลอะไรไหม
ก็คือจะรู้ว่าเขาทำอะไรไปไหนบ้างแค่นั้นเองครับ
ถามว่าในเรื่องการพิจารณาชั้นศาลนั้นเป็นเรื่องของศาลครับ
มีผลต่อเขาอันนี้เอาตามสถิติค่ะ
เราไม่ก้าวล่วงสารอยู่แล้วแต่เอาตามสถิติคือการรับสารภาพของผู้ก่อเหตุ

หรือแบบเราต้องรับฟังครับเพราะผมมีหน้าที่รับฟัง
แล้วก็คือรวบรวมไปให้หมดใช่ไหมคะถูกครับ
อย่างสมคิดนี่หนีไปแบบลอยต่อตั้งหลายจังหวัดอย่างนี้
ต่อให้รับสารภาพตอนจับตัวได้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่ารับสารภาพเพราะสำนึกใช่ไหมคะ
มันเป็นเจตนาข้างในเขาอะครับ ว่าสำนึกหรือไม่สำนึก

ทีนี้เรียนถามนิดนึงเพราะว่าคือเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
คือ เขาจะมีปัญหาทางสภาพจิตหรือไม่หรือว่ามีปัญหาทางบุคลิกภาพหรือไม่
ตามที่คุณหมอเคยอธิบายให้ฟังนะคะหรือว่าเป็นนิสัยใจคอก้นเบื่อของเขาจริงจริง
คือหน้าตายิ้มแย้มคือความไม่ได้รู้สึกสลดแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเวลาตำรวจดูเนี่ยมันมีผลต่อการตั้งข้อหาอะไรไหมคะ
อย่างเช่นแบบก่อเหตุโหดร้ายรุนแรงแต่ว่าบุคลิกหลังจากโดนจับดูยิ้มแย้ม
ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไร คือมันมีผลยังไงบ้างคะ
คือจากภาพที่หลุดออกไปเนี่ยมันจะเป็นในอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เมื่อผู้ต้องหาอยู่ข้างหน้าครับ
การที่จะได้ข้อมูลซึ่งในการกระทำความผิดนะครับ
บางอย่างเนี่ยถ้าเราไปกดดันมากไป ผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะไม่ให้อาจจะไม่ให้ความร่วมมือ
ตำรวจอาจจะต้องพูดคุยเพื่อที่ว่าให้เขาเป็นมิตรและได้ข้อมูลจากเขามา

เป็นเรื่องหลักของจิตวิทยาอยู่แล้ว เพื่อจะได้ทราบว่าคุณไปทำอะไรมาบ้าง คุณไปก่อเหตุมาคุณเอาพยานหลักฐานไปที่ตรงไหนบ้าง
รู้สึกรู้สึกดีเพื่อที่ว่าเราจะได้ข้อมูลมาว่า ก่อเหตุแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
หรือว่าคุณทำอะไรลงไปก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาก่อเหตุ
มีการวางแผนมีอะไรอันนี้คือมันเป็นเรื่องของการซักถามครับ
คือจริงก็อาจจะอยู่ในการควบคุมของตำรวจด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อยู่แน่นอน กดดันอยากให้ผ่อนคลายอยากพูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาจารย์มีผลมีผลต่อคนตามข่าวแน่นะคะแต่เรื่องของคดีอะค่ะ
อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอกครับรับสารภาพอย่างที่ยกตัวอย่าง
รับสารภาพสารบอกถึงรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน
มีรอยขวนมีสร้อยคอของผู้ตายอันนี้มันจำนวนต่อหลักฐาน
แต่ถามว่ากรณีของคุณสมคิดเนี่ย เขาจำนวนต่อหลักฐานไหม
ไม่มีอะไรเลยมีเด็ก คนหนึ่งไปเจอว่าใช่อืม
แล้วตำรวจก็จับแล้วก็เอามาสอบ แล้วเขาก็รับสารรับเรื่อง ใช่
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปหาพยานหลักฐานอื่นมา
แต่ตอนนี้คดีนี้ที่ฟังตั้งแต่ต้นตามข่าวนะ
เขาได้รอยนิ้วมืออย่างเดียวอันดับแรกก่อน
แล้วก็มีพยานแวดล้อมกรณีว่า

คนคนนี้แชทเฟซบุ๊ก

เราก็จะเหมือนคดีเขาเกาะเต่าใช่ไหม

พอไม่มีประจักษ์พยาน

มันไม่ใช่ว่ารับเพราะจำนวน
แล้วตอนนี้มันไม่ได้รับผมคิดว่ามันไม่รับเพราะสำนึกผิด

พฤติกรรมเนี่ยเหมือนเหมือนเอายกตัวอย่างว่า

ใช่อาจารย์บวกอันนี้เข้าไปให้หน่อยค่ะ

ไปทำร้ายเขาก็พลั้งมือ

มันคนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ
จะทะเลาะกันจะอะไรกันเนี่ย
ดูสภาพสภาพคนที่ต่อสู้
ซึ่งพฤติกรรมมันอาจจะเรื่องนี้มันอาจจะสืบไม่ได้ทั้งหมด

พฤติกรรมของเขาทำคนที่อ่อนแอกว่า
แล้วเขาก็เคยต่อสู้เรื่องบันดาลโทษะ

แล้วปกติคนที่กระทำโดยบันดาลโทสะเนี่ยนะ

เข้าใจไหม อืมเข้าใจค่ะเพราะไม่ได้ตั้งใจ
เพราะไม่ได้ตั้งใจก็จะอยู่จะยอมรับ
อันนี้มันยังเป็นการรู้สำนึกที่มีโอกาสมากกว่า
แต่บอกทะเลาะกันบีบคอเขาตายเลยเคยทำมาสี่ห้าหน
ยังไงก็ไม่ได้สำนึกแน่นอน
เราพูดในแง่ตรรกะนะความเป็นเหตุและผลค่ะ
ซึ่งพนักงานสวนเขาก็ดูตรงนี้แหละเขาก็หาความเป็นเหตุและผล
และเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมด ให้เพื่อการอธิบายข้อเท็จจริง
ค่ะเรียนขอถามนิดเดียวก่อนโฆษณานะคะ
สารวัตรเวลาเวลาแบบตำรวจนั่งสอบคนก่อเหตุ
ถ้าเราสมมุติว่าสมคิดไม่เคยมีประวัตินะคะสมมุติแค่นี้ก่อน
คนที่ถูกกล่าวหาจะพูดอะไรก็พูดได้

คือแต่จริงแล้วตำรวจรู้โดยการสอบไหมคะ
ว่ามันมีน้ำหนักแค่ไหนสำหรับคำพูดเขา
โดยเฉพาะในชั้นที่ยังอยู่กับตำรวจนะคะ

ดูออกได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

ก็คือเกิดจากเกิดจากการศึกษาตัวตัวบุคคลที่เราซักถามก่อนครับ
อย่างเช่นผมจะศึกษาคุณใช่ไหมครับ
ผมก็แบบว่าเป็นคนยังไง
มีภูมิหลังยังไง

ผมก็จะมีก็จะมีเขาเรียกว่าหลักจิตวิทยาคือ

เอาเท่าที่บอกได้นะคะเดี๋ยวแหมจะไปรู้หมดว่าทำยังไง

ถ้าในร้อยใหม่ก็อาจจะไม่รู้

ดับนี้ก็เคี่ยวแล้วแหละมันก็ต้องรู้กันบ้างแหละ

จะรู้ว่าอย่างวันนี้ครับผมถามง่าย
วันนี้พี่ขับรถอะไรมา

เดี๋ยวรู้ว่าไม่มีตังค์อะไรอย่างนี้หรอฮะ

ขับรถผ่อนอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะคือ ครับ
คือทุกอย่างมันจะมีความหมายในการสอบทั้งหมด

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการสอบสมคิดเนี่ยแปลว่า
การที่เขาติดคุกมาสิบกว่าปี

ถ้าเอาเฉพาะฆาตกรรมเนี่ยห้านะคะ
แล้วก็ยังไม่รวมคดีอื่นอีกเป็นสิบเนี่ยนะคะ

ตำรวจจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเชื่อแค่ไหน

ศึกษาก่อนอย่างที่พี่เรียนมาให้ทราบ
คือเขาเคยก่อคดีนี้นี่มาเนี่ย
อันนี้คนแบบนี้เขาเรียกอะไร
คนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรในภาษากฎหมาย
ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าอะไร

พออันนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่ค่อยมาดูว่าเขาทำอะไร

ต้องค่อยไล่ครับทีละทีละนิดทีละนิดนะ

อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังกันอยู่แล้วคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วนะคะว่า
คือวิธีการก่อเหตุเขาเหมือนกับที่เคย
และวิธีการหนีของเขาก็เหมือนตอนที่หนีเมื่อสิบกว่าปีก่อน
และตอนที่โดนจับก็พูดแล้วก็ลักษณะการแสดงออกเท่าที่รวบรวมแล้ว

จากที่ตำรวจสองท่านนะคะมาคุยกับเราเมื่อวานนี้
คำถามคือว่า ปลายทางจะเหมือนกับเมื่อสิบกว่าปีก่อนหรือเปล่า

ตอนนี้ตอนนี้สมคิดพุ่มพวงเนี่ยมาถึงที่สพกระนวลแล้วยังคะ

บริเวณสถานีรถไฟซึ่งเป็นจุดสุดท้ายเมื่อเวลาไม่ถึงสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ทำแผนตรงรถไฟเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยก็นำตัวคุณสมคิดเนี่ยไปที่
เท่ากับว่าคืนนี้เนี่ยพอถึงที่โรงพักกระนวลเนี่ยนะคะ
คือสมคิดพุ่มพวงก็จะอยู่ที่โรงพักก่อนก่อนที่จะฝากขังพรุ่งนี้

ถูกต้องครับคุณสมคิตต้องอยู่ที่สพกระนวลคืนนี้อีกหนึ่งคืน
เพราะว่าตำรวจเนี่ยยังสอบปากคำนายสมคิดไม่แล้วเสร็จนะครับ
เมื่อคืนเนี่ยผมเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ไปที่สพกระนวล
ตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าครับคุณจอมขวัญครับ
ก็เห็นเขานำตัวคุณสมคิตเนี่ยไปสอบปากคำตั้งแต่ตีหนึ่ง
พอตีหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมาเสร็จตอนช่วงเจ็ดโมงเช้าไปหนึ่งรอบ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เตรียมนำตัวคุณสมคิดเนี่ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ระหว่างที่ คุณสมคิดเดินจากห้องสืบ
ที่เขาใช้สอบปากคำนะฮะเพื่อจะเข้าห้องขังเนี่ย
คุณสมคิดบอกว่าคุณสมคิดเหนื่อย คุณสมคิดเหนื่อยไม่ไม่ขอทำแผนแล้ว
ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีสื่อมวลชนสำนักอื่นหรือว่าใครมานะฮะ
คุณสมคิดบอกว่าคุณสมคิดเหนื่อยไม่อยากจะทำแผนแล้ว

ผมก็เออใช่เขาเป็นสิทธิ์ของคุณเขาก็เขาก็ไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทางตำรวจก็เลยติดต่อผู้บังคับบัญชาของของของตำรวจไปครับว่า
ตัวของผู้ต้องหาไม่ประสงค์ที่จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านพักในจุดเกิดเหตุ
เขาเนี่ยยินดีที่จะไปทำแผนไปชี้ตามจุดต่างจุดนู้นจุดนี้
เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเขาไปที่บ้านพักที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเป็นความดันความดันเขาจะขึ้นสูงเขาจะไม่สบาย

เอ๊ะจากที่คุณภูริพัฒน์เห็นเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยแต่จริงก็สอบเมื่อวานก็เยอะแล้วนะ
แล้วก็ดูก็ได้ข้อมูลออกมาเยอะนะคะ
คือวันนี้จะสอบกันอีกทั้งคืนเลยไหมคะเนี่ย
คือผมคิดว่าน่าจะมีการสอบปากคำอีกทั้งคืนนะฮะ
เพราะว่ายังมีหลายประเด็นที่ตำรวจยังไม่คลี่คลาย
ทั้งเรื่องของการตระเตรียมมาก่อนไหม
การที่คุณสมคิดบอกว่าคุณสมคิดไม่ได้ตะเตรียมมาก่อน
แต่ทำไมไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้
ตั้งแต่วันสองวันก่อนที่จะเกิดเหตุที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่น
รวมไปถึงพอจอดรถที่โรงพยาบาลขอนแก่นเสร็จแล้วเนี่ย
มีการนั่งรถไปที่บ้านหรือว่าไปมีลงมีเรื่องมีราวอะไรกันเนี่ยครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณสมคิดยังให้การวกวนไม่ไม่ตรง
ไม่ตรงกับไม่ตรงกับพยานหลักฐานที่ตำรวจได้มา

เขาบอกว่าเขากับคนตายเนี่ย
ต้องการที่จะอยู่กินด้วยกันจริง
แต่ดูระยะเวลานะครับคุณจอมขวัญครับ
เวลาในการคบไม่ถึงเดือน
ประมาณสิบห้าวัน
ประเด็นหนึ่งเนี่ยทำให้อยากรู้ก็คือว่าตัวของ นายสมคิดเนี่ย น่าจะมีการล่อลวงให้คนตายเนี่ยไปออกรถยนต์มิตซูบิชิที่โชว์รูมแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
เพราะว่าตัวของนายสมคิดเนี่ย ก็ก็เคยหลอกตัวของ ผู้หญิงก่อนที่จะมาหาผู้ตายแล้วที่จังหวัดชัยภูมิ
ก็หลอกให้ออกรถมอเตอร์ไซค์ให้หลังจากออกรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วเนี่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหาผู้ตายที่ขอนแก่น
ผู้หญิงคนนั้นก็มีการแจ้งคงแจ้งความคล้ายกับจะดำเนินคดีด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พอมาถึงผู้ตายเนี่ย ก็มาหลอกให้ออกรถยนต์ให้
ตอนแรกก็บอกว่าจะเป็นสินสอดตัวของนายสมคิดจะออกเงินออกทองอะไรให้ทุกอย่าง
แต่พอไปแล้วเนี่ยนายสมคิดอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ไม่อยากไม่อยากเป็นหนี้ติดแบ็คลงแบ็คลิสต์
แต่ว่าก็เลยให้คนตายเนี่ยพยายามที่จะออกสินเชื่อให้ออกรถให้
แต่คนตายเนี่ยก็ไม่สามารถออกรถได้เพราะว่าไม่ได้มีงานมีการทำที่จะสามารถผ่อนรายเดือนได้นะฮะ
น่าจะคิดว่าถ้าหากว่าเหยื่อรายนี้เนี่ยออกรถได้แล้วเนี่ยนายสมคิดก็จะเอารถของคนเอารถของเขาเนี่ยหนีไปด้วยเหมือนกัน
ตาของผมที่เห็นคุณสมคิดนะฮะผมไม่เห็นรู้สึกว่าเขาจะมีความวิตกกังวลตรงไหนนะฮะ
ตาเขาเนี่ยเป็นคนสายตาที่แข็งกล้าวมันดูน่ากลัวผิดจากคนปกติทั่วไป
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้สำนึกกับสิ่งที่เขาทำด้วยซ้ำ
ผมรู้สึกว่าเขาเขาเขาเหมือนฆ่าคนเหมือนฆ่าฆ่าฆ่าเป็ดฆ่าไก่อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกตรงนี้
เพราะว่าเขาฆ่าคนมาหลายคนแล้วดูลักษณะดูสายตาเขาดูท่าทางบุคลิกเขา
เขาไม่ได้มีท่าทีสะทกสถานหรือว่าท่าทีอะไร
วันนี้ทำแผนเนี่ยผมพยายามที่จะสอบถามกับตัวคุณสมคิดว่า
คุณสมคิดอยากจะขอโทษไหมอยากจะ พูดอะไรกับสังคมไหม อืมอืม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะขอโทษขอโทษอะไรนะฮะ
เขาก็มีท่าทีเฉยยิ่งช่วงเวลาที่ผมได้อยู่ใกล้กับตัวคุณสมคิดมากที่สุดก็คือ
อยู่ตรงการทำแผนตรงบนรถสองแถวที่หน้าวัดแห่งหนึ่งในกระนวนนะฮะ
ผมก็ถามเขาว่าพี่สมคิดอยากจะขอโทษอะไรใครไหม
อยากจะเขาหันหน้ามามองสบตากับพวกผมนะครับ
แต่เขาบอกว่าไม่สั่นหัวใส่หัว
นั่นก็หมายถึงปฏิกิริยาของเขาที่จะไม่ได้สะทกสถานอะไร
คือเขาไม่ได้พยายามที่จะสื่อสารหรือว่าพูดหรือตะโกนบอกอะไร
แบบที่เห็นว่ากองทัพนักข่าวไปรออยู่เลยใช่ไหมคะ?
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีความพยายามในการสื่อสารเลย
เราก็ให้โอกาสเขาหลายรอบมากนะครับที่จะขอโทษสังคมขอโทษคนตายขอโทษอะไรไหม
แต่สุดท้ายก็ไม่มีเกิดขึ้นครับคุณจอมขวัญครับ
แล้วตอนที่อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เขาเห็นคนจำนวนมากมารุมเขา
แล้วก็เสียงคนตะโกนเสียงใดก็แล้ว
แต่เขาเขาดูหวั่นไหวหรือว่าเขาดูมีอาการอะไรไหมคะ
คือบางจุดเขาก็รู้สึกกลัวนะครับ
เพราะบางจุดเนี่ยตำรวจก็ไม่สามารถควบคุมได้
คนมาให้กำลังใจเขาเยอะมาก
มันก็อาจจะเกิดความกลัวของเขาด้วยเหมือนกัน
บางจุดนะฮะที่จุดนี้ไม่สามารถควบคุมได้
อาจจะมี คว่างขวดใส่คว่างอะไรใส่ก็ก็มีบ้างครับแต่เขาก็
เขาก็สามารถทำแผนต่อไปจนเสร็จสิ้นได้
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแต่ก็บอกว่าก็ค่อนข้างทุลักทุเลในบางจุดเหมือนกันอย่างจุดที่บุรีรัมย์
ก็คนก็เยอะอย่างจุดที่บ้านที่เกิดเหตุ
ขออภัยนะครับที่หน้าโรงพักเนี่ยจุดนั้นก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
แต่ก็สามารถที่จะนำตัวไปทำแผนได้ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะเห็นรายงานข่าวเหมือนกันก็กลุ่มคนก็พยายามจะเข้าหาตัวเขานะคะ
คุณภูริพัฒน์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราติดตามต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

สดีค่ะอาจารย์ค่ะ
คือที่ข่าวออกมาเนี่ยสามข้อหาถูกใช่ไหมคะสารวัตรสามข้อกล่าวหานะคะ

ฆ่าโดยไตร่ตรองซ่อนเร้นศพแล้วก็ลักทรัพย์เนี่ยนะคะ อาจารย์ งั้น

คือสุดท้ายแล้วจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่ามันก็พฤติการเดิมตอนนั้นก็ห้าคดี

แต่เหมือนเดิมแค่คำพิพากษาผมผมคิดแล้วนะ

คาด ว่านะ เพราะว่า อัยการฟ้องในอัยการเวลาฟ้อง

แต่สองแปดแปดบอกแล้วมันมีโทษจำคุก
จำคุกตลอดชีวิตยี่สิบปีตลอดชีวิต

แต่ยังไงอายการก็ต้องบรรยายฟ้องว่า
ก่อนเกิดเหตุคดีนี้เคยกระทำความผิดมาแล้ว

พิจารณาถ้าถามว่ารับสาภาพ
การต้องบรรยายไหมต้องบรรยาย มันเป็นสิทธิของเขา โอกาส
ที่เขาจะได้รับผลตามกฎหมายเพราะมีการสำนึกผิดตามมาตรา
เจ็ดสิบแปด เราต้องบรรยายแต่เขาจะได้หรือไม่ได้เป็นเรื่อง
ของศาลศาลอาจจะไม่ให้ก็ได้เราไปเข้าใจผิดว่ารับสารภาพ
ลดกึ่งรับสารภาพไม่ใช่ รับสารภาพแล้วศาลจะลดก็ได้
ไม่ลดก็ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถ้ารับแล้วบางทีให้การเป็นประโยชน์
พยานหลักฐานเพิ่มเติมจนครบศาลก็เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาก็ได้
สารเห็นว่าไม่จำเป็นต้องลดยิ่งคดีอย่างเงี้ย
เพราะว่าสารก็คงไม่ลดหรอกนะเอาล่ะนั่นคือเหมือนเดิม
น่าจะตัดสินเหมือนเดิม คำถามที่สองเหมือนเดิมในการสิบสี่ปีไหม
ตรงนี้ที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันขอสารวัตรค่ะสารวัตรเวลาเวลาที่เขียน
คือตอนนั้นเนี่ยนะคะมันเกิดในปีเดียวกันห้าคดี
ถ้าเรานับเฉพาะฆาตกรรมถูกไหมคะห้าคดีคือการเขียนแต่ละคดีตอนนั้น
คือคดีใครคดีมันถูกไหมคะแต่ทีนี้คำถามคือว่า
อย่างสมมุติตอนที่เขียนศพที่ห้าเนี่ยตำรวจต้องต้องลากกลับไปสี่สามสองหนึ่ง
เพื่อให้อยู่ในสำนวนของศพที่ห้าไหมคะเหมือนกับเช่นตอนเนี้ย ศพที่หกเนี่ย
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่เขาห้าศพเมื่อสี่แปดทั้งหมดไหมคะในสำนวน
มันมันอาจจะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะครับ มีผลไหมคะ?
แต่ถ้าถามมีผลไม่มีครับครับถ้าสมมุติว่าเอามารวม
คือมันรวมฟ้องไม่ได้อยู่แล้ว ครับ อ่าเข้าใจค่ะ
เพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีแบบนี้
คือเราจะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย คือคืออ่า ท่านประยุทธ์เนี่ย
ท่านได้ให้ได้ให้ความเห็นไว้อย่างหนึ่งก็คือท่านบอกว่าเอ่อ
ถ้าสามารถสืบพยานหรือว่ารวบรวมพยานฐานร่างสำนวนเนี่ย
จนสามารถชี้ระบุให้เห็นว่าเขาเป็นคนแบบไหน ค่ะ อันนี้ผมเรียนให้ทราบตอนแรกเนี่ย
เป็นสำนวนศพที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย
ทั้งห้าศพเนี้ยเป็นแบบไหนแล้วมาก่อเหตุที่หกเนี่ย
มันเป็นลักษณะแบบไหนค่ะครับคือข้อหาที่เขากล่าวหาคือหนึ่ง
ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือโดยทารุณกรรม หรือโดยโหดร้าย
มันมีสามอย่างนะฮะในในข้อหาที่เขากล่าวหาครับ
คือที่ที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือท่านเพชรคุณนะคะ
รองโฆษกอายการใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิด ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นายกยังไม่ได้มาพูดอะไรละเอียด
ไม่เกี่ยวค่ะทีนี้ในส่วนของตำรวจค่ะการการเขียน
มันยากนะครับเพราะว่าการที่จะสืบให้ถึง
มันเหมือนการนำเสนอครับนำเสนอให้ถึงว่า
คือมันเป็นต้นทางการยุติธรรมของตำรวจที่จะไปถึงพนักงานอายการ ค่ะ
การอายการรวบรวมพยานฐานตามที่พนักงานสอบสวนส่งฟ้อง
แล้วนำเสนอต่อศาลนะครับอันนี้สำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
เดี๋ยวฉันถามนิดนึงค่ะเวลาคือตำรวจเนี่ย
แน่นอนเขาที่เขาเข้าใจกันก็คือต้นทางของกระบวนการยุติธรรม

แต่อย่างคดีคดีใหญ่ยกตัวอย่างเช่นคดีนี้เนี่ย
เขาตามกันทั้งประเทศอยู่แล้วมันเป็นคดีใหญ่ใช่ไหมค
ถามว่าท่านผู้พิพากษาไม่ลงลงดูที่เกิดเหตุ

คุณจอมขวัญไม่ได้เป็นที่เกิดเหตุ
ผมจะทำยังไงให้คุณชวนจอมขวัญรู้ได้ว่า
เขาใช้อะไรทำอะไร

อันนี้ทราบไหมฮะตอนนี้เราไม่ทราบถูกไหมครับ

เราจะทำอะไรเราจะทำยังไง
ให้คือตำรวจเนี่ยเหมือนมีเพื่อนเป็นโดเรมอนนะฮะ
นั้นเขาทำอะไรก่อนหน้านั้นเขาทำอะไร

ใช่ครับคือต้องศึกษาให้ได้ว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในที่เกิดเหตุ
บ่งบอกอะไรบ้างเพราะวัตถุพยานโกหกเราไม่ได้ อืม
สิ่งที่เราเห็นความรู้สึกของสังคมนะคะหรือที่สัมภาษณ์กันละเอียดเลย
ตั้งหลายสถานีโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์เพจข่าวเนี่ยนะคะ
คือทุกอย่างจะไม่เกี่ยวเลยในสำนวนเพราะสำนวนคือของจริง
ซึ่งส่วนใหญ่สำนวนจะละเอียดกว่าข้างนอกด้วยซ้ำ
คดีนี้ไม่เหมือนคดีที่ห้าคดีก่อนนะ
ใช่แต่หมายความว่าคือรายละเอียดสำนวนมันจะไม่ได้เหมือนในข่าวมันต้องมากกว่าในข่าวเยอะ

สวนก็ต้องเอาคำพิพากษาทุกเรื่องมาใส่
คดีก่อนผมไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องศาลเดียวหรือฟ้องหลายศาล
มันเกิดหลายท้องที่เกิดหลายท้องที่บางทีถ้ารวบมาฟ้องศาลเดียวก็ได้
หรือจะแยกกันฟ้องก็ได้ถ้าแยกกันฟ้องมันก็จะไม่เชื่อมโยง
แต่คดีนี้เราไม่ต้องห่วงพนักงานสวนก็ต้องรวบพฤติกรรมทั้งหมดมาใส่ให้อยู่แล้ว
แล้วต้องบรรยายให้ละเอียดเลยไหมคะว่าศพแรกของปีสี่แปดหมายถึงว่า ในสำนวนนี้ค่ะ
ถ้ามันมีคำพิพากษาอยู่ในสำนวนเนี่ยนะมันก็มีข้อเท็จจริงละเอียดอยู่แล้ว
ที่ท่านบอกว่ามันไม่ยากถ้ามันมีข้อเท็จจริงเดิมมันก็ใส่เข้าไปเลย
แต่ที่คนอยากจะทราบที่สุดก็คือว่าเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
มันมีลงโทษอย่างเดียวคือประหารชีวิตนะคะแต่คำถามก็คือว่าเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ปรเมฆก่อนเลยว่า
แล้ว คือเราไม่ก้าวล่วงศาลนะคะแต่คาดว่ามันจะออกใน
ลักษณะไหนสำหรับสมคิดพุ่มพวงในกรณีศพที่หกสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือถ้าเรานั่งคุยกันนะปีหกสองเนี่ยนะคะแล้วก็
ย้อนกลับไปดูประวัติของเขาตั้งแต่ปีสี่แปดนะคะเอาเฉพาะ
เรื่องของการฆาตกรรมก็แล้วกันคือเราเราจะสรุปได้ค่อนข้าง
ง่ายรวมถึงพอบวกคดีที่หกนี้เข้าไป รายที่หกนี้เข้าไปเนี่ย
คือเราก็จะมองว่าง่ายแล้วพอออกมาเป็นฆ่าโดยไตรตรองเป็น
ข้อหาที่แรงที่สุดคือก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากก็เลยคาด
การเอาว่าก็ไม่ก้าวล่วงศาลนะคะแต่คาดการณ์เอาว่าสุดท้ายแล้ว
ก็ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะหลุดไปเป็นการลงโทษอื่นแต่ พอของ
จริงไม่รู้ยังไงค่ะอาจารย์ ของจริงก็อย่างนี้แหละประหาร
ชีวิต ฟันธงเลยผมไม่ใช่หมอลักษณ์แต่ผมฟันธง คือพฤติการ
ความผิดมาแล้วสี่ห้าครั้งต้องโทษประหารชีวิตบ้างจำคุกตลอดชีวิตบ้าง
และก็ทำโดยไม่เข็ดหลาบ
อันที่แล้วนะเวลาเราฟ้องเนี่ยเราไม่ได้ฟ้องว่ากระทำความผิดซ้ำนะ
เพราะว่าพอจับเสร็จแล้วดำเนินคดีไปเนี่ย

แต่ตอนนี้ความผิดครั้งนี้เป็นการกระทำความผิดซ้ำซาก
นึกออกไหม ซึ่งมีผลต่อการตัดสินเหรอคะ มันอย่างนี้
คดีอื่นได้รับการตัดสินแล้วต้องโทษแล้วแล้วกลับมากระทำความผิดอีก
เขาเรียกกระทำความผิดซ้ำไม่เข็ดหลาบ
ส่วนคราวที่แล้วมันฆ่าวันที่สองวันที่สี่
วันซึ่งในช่วงนั้นไม่ได้มีการจับมาเลย
ไม่ได้จับมาเลยอย่างนั้นมันเป็นการกระทำความผิดซ้ำ

แต่วันนี้มันไม่เหมือนกัน นะ
แม้คดีเดียวไม่เหมือนกับห้าคดี

แต่คดีนี้จับหลังจากที่โดนต้องโทษแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าความผิดติดนิสัยในภาษาอาชญาวิทยา
ความผิดนิสัยหรือการกระทำความผิดซ้ำตามกฎหมายวิทยา
นี่คือหลักของมันใช่ไหมทีนี้อัตราโทษเนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไงเนี่ย ประหารอะ แล้วสุดท้าย
มันอาจจะไปอยู่ที่ห้าสิบปีตลอดชีวิต ใช่ไหม อ้าวมันก็คล้ายเดิมสิคะ
คำถามวันนี้ผมเข้าใจว่าสังคมคิดว่าอยากให้ตาย
แต่ถ้าลึกทุกคนอยากว่าทำยังไง

ไม่ให้มาก่อพยันตรายต่อสังคมอีก
ถ้าติดห้าสิบปีห้าสิบปีจริงตอนนี้ห้าสิบสี่
ออกมาอีกทีร้อยสี่ปีจะออกอยู่ถึงไหม

ตอนนี้มันอยู่ที่การบังคับโทษ
ทุกอย่างครบราชธรรมที่ทำเก่านี่ก็ครบนะ
เขามีเหตุลดวันต้องโทษทำดี
ผมบอกแล้วไงตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จประพฤติตัวเป็นคนดี

แล้วก็ได้รับการลดโทษตามกติกาที่ราชธรรมวางไว้
ซึ่งกติการราชธรรมไม่ได้มองว่าคดีอาจอุกชะกัน

โทษนั่งดูแล้ว เพราะผู้ต้องขังมาก
เราพอลดโทษเสร็จแล้วเนี่ยหลักนโยบายการเอาผู้ต้องหาออก
โดยราชธรรมคิดว่าทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม
แต่มันไม่ดีเพราะเราไม่รู้หรอกวัดใจข้างในไม่ได้ว่าใจมันดีหรือยัง
เข้าสู่การอบรมกระบวนการอาชีพ
คือเขาก็กรองมาตามขั้นของราชธรรมแหละใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ผมคิดว่าราชธรรมก็คงเปลี่ยนวิธีการคัดกรองคดีที่ผู้ร้ายมีกมลสันดานเป็นคนชั่ว
หรือเป็นคนที่กระทำความผิดรุนแรง
ฆาตกรต่อเนื่องนะไอ้คนที่ไม่ใช่เจอหน้ากันโมโหแล้วแทงไม่ถึงกับตาย
อาจจะต้องอยู่ในกลุ่ม กลุ่มนักโทษอันตราย
ซึ่งอาจจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์การลดวันต้องโทษหรือการพระราชทานอภัยโทษ
อาจจะไม่อยู่ในเงื่อนไขเหมือนพวกยาเสพติดอะ
ยาเสพติดไม่ได้เมียนะพระราชทานอภัยโทษทีไรไม่อยู่ในเงื่อนไข
ผมเชื่อว่าราชธรรมก็ต้องแก้ไขเราเรียนรู้จากปัญหาที่เกิด
เชื่อว่าจากคำทั้งคำถามวันนี้ผมตอบได้เลย
สมคิดไม่มีโอกาสก่อคดีอีกแล้ว
ไม่มีทางได้ออกมาอีกแล้ว คือสมมุติห้าสิบปี ค่ะ
ก็ต้องแก้แล้วลดวันต้องโทษหรือได้อำนาจฐานอภัย
มันต้องได้ถ้าข้อเสนอง่ายๆนะ ห้าสิบปีแล้วติดติดโทษจำคุกห้าสิบปี
ลดยังไงแล้วให้เหลือน้อยที่สุดต้องติดสามสิบปีสมคิดออกมาตอนไหนแปดสิบสี่แงกแงกแงกมาแล้ว อืม
ไม่มีแรงตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเราไม่เคยคิดกัน นะครับ
บนบทเรียนของสังคมเราให้เขาตายก็ได้แต่เราให้เขาตายถ้าประหารชีวิตเขาจริงๆ
มันก็กระทบต่อ กระบวนการทางทางโลกนะการต่อต้านการการฆ่าการฆ่าอะไรเงี้ยเขาจะเป็น
แต่เราก็มีทางออก ผมต้องบอกผมเชื่อว่าคดีนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
โดยเฉพาะการบังคับโทษ มันไม่ง่ายอย่างเก่าแล้วสิ่งที่เราขาดเราพูดทุกวัน
ก็ต้องกลับเป็นปัญหาทางโครงสร้างของรัฐบาลมีทุนให้เขาสร้างเรือนจำเพิ่มไหม
หรือวิธีปฏิบัติอื่นใช่ไหมคือคุณผู้ชมคะที่เราที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
คือสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ อยู่ที่ตำรวจอยู่ที่ตำรวจเพราะว่าเป็นคนรวบรวมต้นทางแล้วสุดท้ายก็คืออยู่ที่ศาลใช่ไหมคะ
ทีนี้งานที่จะไปหนักสุดคงเป็นราชธรรมเพราะว่าคงโดนจับตาเยอะคดีนี้
คืออย่าไปโทษเขานะที่ผ่านมาอย่าไปโทษระบบมันเป็นอย่างนั้น
ก็คือก็ไล่เรียงตามตามเกณฑ์เขานั่นแหละนะคะทีนี้ค่ะมันมีประเด็นอยู่สารวัตรที่บอกว่าทะเลาะกันมีปากมีเสียงทะเลาะกันแล้วก็เนี่ยทำร้ายร่างกายก็เลยเผลอพลั้งมือบีบคอ
อันนี้จะจะเป็นข้อโต้แย้งได้ไหมเพราะว่าเขาก็ว่าความให้ตัวเขาเองด้วยใช่ไหมคะเขาก็เรียนกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็เคยติดอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะคำถามคือว่ามันจะยากอีกแบบนึงไหมคะสำหรับสมคิดพุ่มพวงรอบนี้
ยากในเรื่องของการฟ้องเหรอครับ ใช่ค่ะในการเข้าไปสู้ใช่เพราะว่าตำรวจต้องไปให้การด้วยใช่ไหมคะในศาล
ใช่ครับ ไม่น่ายากครับเพราะว่ามันมีพยานหลักฐานอย่างอื่นในการชี้ให้เห็นว่าเขาทำกระทำโดยแบบไหนฆ่าโดยแบบใด
ครับ ถ้าถ้าเอ๊ะอันนี้ต้องตรวจร่างกายเขาแล้วใช่ไหมคะ เขาตรวจไปแล้วฮะ
คือถ้าสมมุติแบบสมมุตินะคะไม่รู้ในสำนวนสมมุติมีร่องรอยโดนขวนจริงโดน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้ามีจริงว่าเขาโดนทำร้ายเนี่ย สุดท้ายเขาจะแก้ต่างได้ไหมคะตอนขึ้นศาล
ว่าโดนทำร้ายนะครับ ถ้าเกิดผู้ตายปัดป้องอะครับ พิสูจน์ได้ไหมครับ

ใช่สมมุติคุณจอมขวัญโดนผมบีบคอเนี่ย

ก็สู้สิคะจะเหลือเหรอคะ?
ใช่ไหมต้องสู้เพราะสู้มาเนี่ยถามว่าสู้มาแล้วผมบอกว่าเนี่ยผมโดนขวด
เพราะว่าคุณจอมขวัญข่วนผมก่อนผมเลยโมโหบีบคอ

คือมันสู้ได้แหละแต่มันมีน้ำหนักแค่ไหน
ใช่มันอยู่มันอยู่ที่เรามองว่าแผลนี้เกิดจากอะไร

โต้แย้งเหล่านี้จะอยู่ในสำนวนตั้งแต่แรก

ไม่มีน้ำหนักในการที่จะไปฟ้องใช่ไหมครับ
เราอาจจะบรรยายถึงแต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ

ในสิ่งที่จะชี้ว่าเขาเป็นคนร้าย

หรือว่าค่าเดินทารุณกรรมมากกว่า

คิดว่าปิดท้ายที่สารวัตรเลยนะคะ

พุ่มพวงฆ่า
ผู้หญิงท่านนี้โดยไตรตรองไว้ก่อน

ตรงนี้สมคิดยังไม่สามารถอธิบายได้

ยังไง สายไฟ อืม

จริงหรือไม่ สายรัด ค่ะ

อย่างที่ท่านอาจารย์เคยบอกไว้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของพวกนี้

และสามารถนำเสนอออกมา

คุณผู้ชมคะเรานั่งคุยกันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วตำรวจที่ต้องทำเนี่ยต้องเขียนเยอะกว่านี้เยอะนะคะ

พุ่มพวงเต็มที่ที่เขาจะสู้คดี
ส่วนออกมาเป็นอย่างที่คาดการณ์หรือไม่
ไม่มีใครทราบสุดท้ายแล้วแต่คำตัดสิน
คำพิพากษาของผู้พิพากษาเท่านั้นนะคะ
เห็นหน้าอาจารย์ปรเมฆแล้วเรายังไม่ได้ลืมกรณีคดีลาลาเบลที่สั่งฟ้องนะคะ
เดี๋ยวมาแน่สำหรับคดีนี้เพราะว่าก็มีหลายปมที่คนอยากจะถามคดีลาลาเบล
เพราะสั่งฟ้องแล้วถามอาจารย์ปรเมฆได้
แต่ว่าวันนี้ได้แค่นี้ก่อนหมดเวลาสำหรับคดีสมคิดพุ่มพวงนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ในรายละเอียดนะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมสอน
รออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้สวัสดีค่ะ